เกมรับจำนำ เกมรับจำนำ

เข้าสู่โรงรับจำนำแห่งความสนุกสนานครับ
ที่พร้อมมาบริการความสุขให้กับคุณผู้ชมทุกคนค่ะ
หากคุณมีเรื่องร้อนใจหรือใครกำลังร้อนเงิน
หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีแห่งนี้
ราคาดีๆ ไม่มีดอกเบี้ย
ในเกมรับจำนำ

เรานี่เรื่องเยอะทุกสัปดาห์
อยากรู้ว่าพี่เอคนที่มีความสุขอย่างเงี้ย
เคยแบบชีวิตต้องพัดพรากจากอะไรบ้างไหม

เรานี่นะกว่าที่จะหามาได้เนี่ยนะ
รักเขามากทุ่มเททั้งกายและใจ

แล้ว เออ แต่เอาเข้ามาเก็บไว้ในกระเป๋า สักพัก
เงินเนี่ยมันมีครุฑ

มันมีปลีกไงมันมีปลีกไง
บินบินบินบินไปเลย อ๋อเขา
ก็บินจากเรา ไป ปัดโท ฟังตั้งนาน เอ อ
นึกว่าจะเรื่องเศร้าเรื่องอะไรพี่เอ
อะไร ทำไม ที่ถามเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ
ผู้รับจำนำเราวันนี้ คุณตาเป็นเสือ
ดุมากจนทำให้ชีวิตเขาเนี่ยคือแบบ
ต้องพัดพรากจากคุณแม่เขาแล้วตามหากันให้วุ่น
มันยิ่งกว่าละครอีกพี่เอ้ย
มันไม่มีแล้วเรื่องเสือสางเดี๋ยวนี้
แค่ฟังชื่อเรื่องก็แบบขนลุกแล้วนี่
ไอ้หำตามหาแม่

เอ็งเอาไอ้เด็กนี่ไปเลยนะ
ข้าไม่มีวันยอมรับไอ้เด็กคนนี้เพราะข้าไม่ชอบพ่อของมัน
พ่อจ๋า ขอให้ฉันกับลูก อาศัยอยู่ที่นี่ได้ไหมจ๊ะพ่อ
เอ็งไม่ต้องมาโอดครวญข้าไม่มีวันใจอ่อนหรอก เอาไป
แต่ว่าฉันเป็นลูกพ่อนะจ๊ะ
ก็ได้ ข้าจะยอมเลี้ยงดูเองในฐานะลูกสาว

มันไม่มีทางเลือกสำหรับลูกไม่รักดีอย่างแก

ฉันขอให้พ่อตั้งชื่อลูกฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ลูกจะได้จดจำไว้ว่าชื่อของเขา ตาเป็นคนตั้งให้
ไม่ตั้ง แล้วมึงนะ รีบเอาไอ้หำเนี่ย

ชื่อนี่แหละเหรอจ๊ะพ่อ ขอบพระคุณค่ะ

แต่ว่าฉันขอให้พี่ช่วยให้มันผ่านเรื่องนี้ไปก่อน
ลูกแม่ อยู่ที่นี่ก่อนนะลูกนะ แม่จะหาหนทาง พาลูกกลับมาอยู่กับแม่ให้เร็วที่สุด
แม่จะต้องกลับไปอยู่กับตา ทำงานเก็บเงินสักก้อนหนึ่ง แล้วแม่จะรีบกลับมารับหนูนะลูกนะ
โอ้ย เออก็ได้ก็ได้

เรื่องราวชีวิตของฉันน่ะ มันก็เป็นแบบนี้แหละแก

ฉันเล่าเรื่องให้แกฟังตั้งเยอะตั้งแยะดันมาจำชื่อฉันที่ชื่อไอ้หำมัน
รับไม่ได้ชื่อนี้ฉันรับไม่ได้
อีบ้า ฉันนี่แหละ
นี่แต่เมื่อกี้ฉันแซวเล่น
คือฉันฟังไปฟังมา
ชีวิตของแกนี่มันก็เหมือนหนังไทยอยู่เนาะ
ใช่สิ จะพูดไปฉันก็อยากจะตามหาแม่อยู่นะ
หนังเรื่องเนี้ยมันได้จบบริบูรณ์สักที
เอาอย่างนี้ไหมล่ะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะเป็นคนช่วยแกเอง
ขอบใจนะอีสมศักดิ์
สมศักดิ์อะไร กูอรชร เลิศ
นี่แกพ่อฉันเคยบอกฉันไว้ว่าแม่ของฉันน่ะอยู่แถวนครปฐมนี่แหละ
นี่อีนางแอม นครปฐมนะไม่ใช่สนามฟุตบอล
ที่จะเดินไปเดินมาวนไปวนมาแล้วเจอกันง่ายๆอะ

จริง เอางี้ฉันคิดออกแล้ว

คุณพี่คะรู้จักคนที่ชื่อละออไหมคะ

ไปไปไป

เดิน เดิน

เราไปถามตรงนู้นดีกว่าครับ เอ๊ะเอ๊ะสุด

พอดีรู้จักคนที่ชื่อละออไหมคะ

ที่ผมยาวๆอะค่ะ
พี่คะรู้จักคนที่ชื่อละออไหมคะ

ถ้าเรื่องสืบไม่มีใครเกินฉันเลยนะ

อาจจะได้เบาะแสเพิ่มขึ้นก็ได้นะ

สวัสดีค่ะคุณตา

ไม่ทราบว่ารู้จักคนที่ชื่อละออไหมคะ
ที่เขามีพ่อเป็นเสือเก่าอะค่ะ
เองสองคนมีอะไรกี่รอ
คือว่าเราสองคนน่ะมีเรื่องเยอะแยะ อยากจะเมาส์มอยอะค่ะ

หนูจะมาตามหาคนที่ชื่อละออค่ะ

หนูแอมเป็นลูกสาวของคุณแม่ระออค่ะ

ใครเขาจะไปรู้จักแก
นี่ คุณตา

อีเนี่ยมันไม่ได้ชื่อแอม
แต่มันชื่อ ไอ้หำ
หำ
หำ
หำ
หำ ฉันขอ

ข้า

อีละออ มีศัก

ตาเฉ
ผมไอ้หำครับ ผมเป็นหลานของตาเองครับ
ผมสวัสดีครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ

ข้าเนี่ย ตามหาเองมานานแล้วนะไอ้หำ

สิ่งที่ข้าทำกับเองในวันนั้นเนี่ยมันก็เกินปุยมุ้ย
ข้ามีบางสิ่งบางอย่างที่จะให้เอง
ถือว่าเป็นของรับขวัญที่เจอกันในวันนี้
ข้าจะสอนเองเลี่ยมพระ
ฮะเลี่ยมพระ
แล้วแม่หนูล่ะคะ

เดี๋ยวเองค่อยไปตามหาอีละออ
ตอนนี้เองจะต้องเลี่ยมพระก่อน

เลี่ยมด้วยกันมันทั้งสองคนเนี่ยแหละ

ว แย้มตามเลยค่ะ สวัสดี

นิพนธ์ชูสง่าหรือไอ้หำนี่แหละค่ะ
เจ๊แอมตำกระเทยค่ะ
มันมีที่มาที่ไปยังไงคำว่า หำเนี่ย เอ่อ

เป็นคนเรียกเป็นคนตั้งชื่อไอ้หำนะ
คือไม่ได้ตั้งใจตั้งหรอกมันเป็นคำอุทานของเขา
มันคือผู้เท่าผู้แก่ใช่ไหม
เวลาที่เขาเอ็นดูเด็กเล็กเด็กน้อยอะไรอย่างนี้

งี้ อยากเป็นผู้เฒ่าผู้แก่บ้าง ค่ะ
ไอ้หำน้อย บักหำน้อย โอ้ย
ผิดแล้วต้องเรียกว่าบักหำใหญ่

แอมเมื่อก่อนนี่คือมีเชื้อทางอีสานเหรอคุณตา อ๋อ

กระเทยแบบนี้เป็นชื่อไอ้หำเนี่ยรับไม่ได้
ทุกวันนี้ก็เลยเปลี่ยนชื่อว่า อี แอม อี
มนี่แหละ แต่ว่าถามนิดนึง

สรุปคือคุณตาน่ะ จะให้เราเลี่ยมพระนี่เรา ค่ะ
นั่งอยู่แป๊บหนึ่งเพราะวันนั้นไปกับพี่ชอน

เปิดพระตาเนี่ยนั่งเลี่ยมกรอบพระอยู่แถวองค์ปฐมเจดีย์

กระเทยต้องเป็นช่างแต่งหน้าทำผมจัดดอกไม้นู่นนี่นั่นทำอาหาร
แต่กระเทยเลี่ยมกรอบพระต่อไปกูต้องเป็นเซียนพระแล้วไหม

สรุปว่าไม่ได้เรียบเจอแม่ไหมแล้วเจอแม่ อ๋อวันนั้นไม่เจอวันนั้นไม่
เจอไม่เจอค่ะ เกือบจะสี่ กี่ปีกี่ปีพี่พี่แอม
สิบปีที่เจอ เราก็ฝากที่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
เรากลัวเขาจะรับลูกเป็นกระเทยเป็นตุ๊ดไม่ได้คนโบราณเขาเขาไม่รับอยู่แล้ว

คือในชีวิตที่ก็คือเกิดมาแล้วแบบ ไม่ไม่ไม่

บางทีเจอแม่ปุ๊บก็อยากจะบอกกับแม่ว่า
ไออุ่นของแม่อ้อมกอดของแม่
คือเราก็อยากจะเห็นภาพ
ว่าเวลาอยู่กับคุณแม่จริงๆอะคุณแอมจะทำตัวยังไง
เป็นเด็กมุ้งมิ้งหรือยังกล้าครับกับแม่อยู่หรือเปล่า
เราเชิญดีกว่านะคะคุณแม่คุณแอมมาเลย
ดีคุณแม่สวัสดีคุณพ่อครับ
ตายแล้ว มารายการนี้มีเมียแล้วเหรอ
แล้วมีเมียเด็กไม่ว่าแล้ว
เพื่อนสนิทกันเลยกับคุณแอ มค่ะ เพื่อนสนิทกัน เลย แนะนำตัวหน่อยจ้ะชื่อ

แม่ขอถามหน่อยสิใช้เวลาตามหาเขาอยู่นานไหม

พอดีบังเอิญเขาบอกว่าไปทำที่
ไปเสริมสวยให้พวกนางแบบนางอะ

ครั้งแรกที่คุณแม่เห็นหน้าลูก
คุณแม่พูดกับลูกว่ายังไงคะ
แม่มาเที่ยวหาแล้วนะยังมีแม่อยู่นะ

ถ้าผมเป็นอย่างนี้แม่จะรับผมได้ไหม

เราก็เลยบอกว่าได้
ขอให้เป็นคนดีกันแล้วกันค่ะ

คือที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีความสุข

เรื่องแม่เรื่องครอบครัวอะไรอย่างนี้ค่ะ

ไม่เคยโกรธนะฮะไม่เคยโกรธจริงๆ
ขอให้ลูกทำมาค้าขึ้นนะลูกนะ
ทำอะไรให้สมความปรารถนาทุกประการ

ไม่เหมือนคำชมของแม่คำพรของพระ

สองแม่ลูกได้กลับมาพบ
และบอกความในใจกันอีกครั้ง
ถือเป็นรางวัลในการสู้ชีวิตของเจ๊แอมอย่างแท้จริง
ไม่ว่าจะเป็นเด็กเสิร์ฟช่างแต่งหน้า

จนปัจจุบันมีร้านส้มตำเป็นของตัวเอง
ชื่อว่าเจ๊แอมตำกระเทยครับ

วันนี้ที่มาในรายการเกมรับจำนำของเราเนี่ยนะครับ

ในเรื่องของน้ำท่วมฝนตกน้ำท่วมแม่ทำสวนผัก

คือเช่าเขานะฮะเช่าเขาแล้วปลูกผัก
ปลูกใบโหระพาใบกะเพรานู่นนี่นั่นแล้วก็ขายตลาด
แต่นั้นน้ำท่วมแล้วแปลงผักก็พังหมดเลย

ซื้อเมล็ดพันธุ์ผักซื้อผักมาปลูก แล้วก็ยก ล่องใหม่เริ่มใหม่ เลย
คิดว่าการทำสวนให้คุณแม่ใหม่เนี่ยค่ะมันต้องใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่คะค่ะ
ก็ประมาณ หมื่นห้าพัน ค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
และของที่นำมาจำนำกับทางรายการในวันนี้คือ สากมงคลค่ะ นี่คือ
สากขนาดกลางความยาว
สิบแปด เซนติเมตร แม้ภายนอกจะดูเหมือนสากทั่วไป แต่บอกเลยว่าไม่ธรรมดา

และอยู่เบื้องหลังความสำเร็จในการตำส้มตำของเจ๊แอมมามากกว่า สาม ปีนะครับ
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมต่อกันเลย
สาก มงค สากมงค
นี่หรือแถวบ้านเราเขาเรียกว่า

อะเพราะพี่ต้องใช้สากอันนี้
ตำส้มตำ ก็คือ

ตำไม่ได้ ยายเหก็ไปหยิบสากที่วัดมาหนึ่งอันมาถึงแล้ว ก็ตำตำตำเสร็จปุ๊บกดเก็บของกลับบ้าน ไปถึงบ้าน อืม ค่ะ ค่ะ

ทำไมล้างแล้วทำไมสากนี่มันยังแบบดูฉ่ำๆอยู่
เราก็อุปโลกคิดไปเองอุ๊ย

กอก มะกอก
ก็เออเอ๊ะสากทำไมมันยังฉ่ำๆล้างทำไมไม่แห้ง
ก็เลยอุปโลกไปเองว่าต้องเป็นสากตกน้ำมันแ

แน่ มันเห็นจริงๆเลยใช่ไหมคุณ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวเลยนะฮะ
แล้วก็เจอมากับตัวคือช่วงโควิดครั้งแรก

ก็เลยเอาสากอันนี้มาวางบนพานที่โต๊ะที่เรานั่งอยู่

ถ้าสากเนี้ยเป็นสากศักดิ์สิทธิ์จริงเป็นสากตกน้ำมันจริง

เรียกลูกค้าเข้ามาวันนั้นค่ะ
ขายได้สองเท่าสามเท่าของเงินที่ลงทุนไป

ก็คือสากอันนี้นะฮะก็เอาไปคืนที่วัดแล้ว
พระอาจารย์อะเขาบอกว่าถ้ามันดีก็เอาไปใช้เถอะ

แล้วเราก็ซื้อครกกับสากไปถวายวัดคืน

โอ้รักมากค่ะเพราะทุกวันนี้อยู่บนหิ้งนะฮะ

นี่คือสิ่งที่คาดหวัง แต่ไปดูราคามหาชนกันดีกว่า ครับ
เขาจะตีราคามหาชนอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ
เหมือนสากทั่วไปแล้วกันเต็มที่ก็เก้าสิบเก้าบาท สากมงคลถ้าเจ๋งจริงๆแม่ให้ไม่อั้นแต่อันนี้เอาไปย่อมๆก่อน
สามร้อยเก้าสิบเก้า โยขอให้ราคา สามร้อยห้าสิบ ค่ะ
สากมงคลนี้ผมให้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ครับ สากแม่ไม้ให้ราคาดีแต่ถ้าสากมงคลให้ เก้าสิบเก้า บาท สากนี

ให้ราคาไปที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ
ในฐานะที่ขายส้มตำด้วยกันให้ไปเลย หกร้อยห้าสิบ ค่ะ
สากมงคลแบบนี้ให้ไปเลยเจ็ดร้อย

หลายราคาแต่ก็ยังอยู่ในหลักร้อยหมดเลย
ต้องบอกว่าราคามหาชนนะคะที่ได้มานะคะ คือ ครับ คือ
บาทค่ะ โอ้โห ดูสิ
ฟังแล้วมันสะท้านใจค่ะ ร้อยสอง
ช่วงนี้เอาไปก่อนเถอะ
ผมว่าราคามหาชนอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทเนี่ย ใช่
มันน้อย มันน้อยเกินไปครับ

คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือสากมงคลนะครับ
ที่เจ๊แอมนำมาจำนำกับทางรายการ

ช่วยให้เจ๊แอมเนี่ยรวยปังมา
ถ้าขาดสิ่งนี้ไปเจ๊แอมบอกว่า
ไม่รู้ว่าร้านจะขายดิบขายดีแบบนี้ได้อีกหรือเปล่า

แต่นั่นที่บอกกันไว้ว่ามันคือราคามหาชนนะครับ

แต่ถ้ามารายการเกมรับจำนำนี้นะครับ
ราคาจำนำในวันนี้ที่เจ๊แอมจะได้คือ
เท่าไรเท่าไร

พัน

เป็นไงคะราคานี้
ราคานี้ถูกใจค่ะขอบคุณค่ะ
สมแล้วที่ว่าของจริงๆ

พอใจครับ ค่ะ ห้าพันสองร้อย บาท ถ้าพอใจในราคานี้

เชิญเจ๊แอมจำนำครับ

คะเจ๊แอมนะคะก็ได้เงินจำนำจากรายการไปก่อนเลย
พันสองร้อย บาท อ่าไม่เพียงเท่านี้เนาะพี่
ช่วงหน้าจะไถ่ของได้หรือเปล่า
เราจะได้เงินสะสมไปเท่าไหร่เดี๋ยวติดตามช่วงหน้าค่ะ
สากที่เอามานี่เป็นสากตกน้ำมันด้วย

เพราะกระเทยไม่เคยกลัวเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว
มึงอะน่ากลัวกว่าสากอีก

เอาถึงตายเลยเหรอ
รับจำนำ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเกมรับจำนำ
ในช่วงไถ่ของ

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืน

โดยเราจะมีคำถามไถ่ของทั้งหมดสี่ข้อ

ถือว่าไถ่ของสำเร็จ
รับของรางวัลกลับบ้านไปเลย
และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท
รวมเงินรางวัลสูงสุดในรอบนี้ถึง สองหมื่น บาทครับ

ผู้จำนำที่เรียกว่าแบบเอาของมงคลมาให้เรา

จะเอาไปทำอะไรที่บ้านยังไม่พออีกหรือไง

เราก็ขายของเหมือนกันไงขายอาหารไง

เจ๊แอมเขาไม่ปล่อยให้ของเขามาอยู่ที่เราแน่นอน
เพราะว่าตอนนี้เขาได้เงินจำนำของเรา
ไปอยู่ในกระเป๋าเขาแล้ว ห้าพันสองร้อย บาท
แล้วช่วงนี้นะเป็นช่วงที่ถ่ายของคืน
พร้อมค่ะ เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่หนึ่งครับ คุณตาเจ๊แอมชื่ออะไรนะ ตอนนี้ท่านก็ยังยังแข็งแรงอยู่ไหม ท่านเสียไปแล้ว ตะเหลียวค่ะ อ๋อเสียแล้วค่ะ เสียแล้วค่ะ ชาวบ้านแถวนั้นน่ะเขาเรียกว่าเป็นเสือเฉลียว ค่ะ แม่เคยได้ยินวีรกรรมของ
ตาเฉลียวแบบเด็ดๆบ้างไหมสักเรื่อง ทุกคนจะเกรงขามหมดค่ะถ้ามีปัญหางานรำวงย้อนยุคที่ไหน
มีวัดที่ไหนคือวัดบ้านเรานะคะ ค่ะ

ถ้าใครไปทำลูกหลานแก

มีเสือมเหสวนเคยได้ยินกันไหมคะ
เสือใบ เสือฝ้าย เสือดำ
นี่เขาเอาไปสร้างหนังสร้างภาพยนตร์อะไรกันเยอะแยะเลยเนาะ
คำถามเนี่ยจะถามเกี่ยวกับเสือดังที่พูดมาในยุคนั้นนะครับ

เวทมนต์คาถานี่อยู่ยงคงกระพัน

เสือดำเนี่ยเคยดวนกันด้วยนะกับขุนพันธ์

ใช่หลายต่อหลายครั้งนะครับไม่รู้แพ้หรือชนะ
ทั้งสองจึงเจรจาตกลงกันเลยดีกว่า
ขุนพันธ์น่ะบอกว่าฉันจะเลิกตามจับแกแล้วนะเสือดำ
แต่เสือดำจะต้องเลิกเป็นโจร
เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่หนึ่งถามว่า
หลังจากเสือดำเลิกเป็นโจรแล้วไปทำอะไรต่อ
ข้อที่หนึ่งบวชเป็นพระ
ข้อที่สองรับราชการ
พี่ชอนแม่ช่วยหน่อยสิ

เป็นบางเรื่องเถอะนะ
แล้วก็คือเกิดไม่ทันยุคนั้น
ถ้าบวชเป็นพระ คงคิดว่าจะน่าจะใช่นะ
แต่เป็นเป็นเสือแล้วไปรับราชการมันก็จะจะยากอะ
คือเหมือนอย่างฉันเนี่ยการเป็นกระเทยของฉัน
ถ้าฉันแบบว่าบรรลุแล้วนะ
ฉันก็ว่าฉันจะไปบวชเป็นพระเหมือนกัน
พูดแล้วนะลักษณะเหมือนเคยมีผัวเป็นเสือมาก่อน

ตาเป็นเสือมาก่อนแล้วตาเคยให้เราไปเลี่ยมกรอบพระ

ขอตอบข้อที่หนึ่งค่ะบวชเป็นพระ
เออ ตอบมาแล้วนะคะข้อหนึ่งบวชเป็นพระค่ะ

ถูก ถูก ถูกไหม ถูกหรือเปล่า เป็นพระจริงหรือเปล่า ถูกอะ

นี่หลังจากที่เสือดำตัดสินใจยุติการเป็นโจรนะครับ
ก็ออกบวชเพื่อชดเชยบาปที่สร้างมา

ทวีศักดิ์หรือว่าหลวงพ่อเสือดำ
เจ้าอาวาสวัดศรีนวลธรรมวิมล
จังหวัดกรุงเทพมหานครของเรานี่เองนะฮะ
แล้วท่านก็เพิ่งได้มรณภาพไป
เมื่อปีที่แล้วสิริอายุรวมนะครับ
ทั้งหมดก็คือหนึ่งร้อยสามปีครับ
ตอบถูกไปแล้วหนึ่งข้อด้วยรับไปก่อน ห้าพัน บา
ทค่ะ

สู่คำถามถ่ายของข้อที่สองครับ
สากที่เอามานี่เป็นสากตกน้ำมันด้วย
ทึ่งไหมวันนั้นตอนแรกทึ่งกลัวไหม

ไม่กลัวเขาเพราะกระเทยไม่เคยกลัวเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว

แต่เราน่ากลัวกว่าเขาอีก

มันเหมือนกับเสาตกน้ำมันนี่มีมีใครรู้ไหมคะ

เขาบอกว่าเสาตกน้ำมันนะคะ

มันมักจะเกิดกับไม้ในวงไม้ยาง
เมื่อถูกความร้อนก็จะปล่อยน้ำยาออกมาตามธรรมชาติ

ไม้ตะเคียนทองไม้รังไม้เต็ง
แล้วสากบางอันก็ทำมาจากไม้เต็งเหมือนกัน โอ้

สาธุขอสักตัวเถอะขอ

มีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่บอกเอาไว้ว่า
ตกน้ำมันเหมือนกันที่เขาเรียกว่า

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองถามว่า
ช้างตกมันจะมีของเหลวไหลออกมาจากที่ใด

เวลาถ้าช้างตกมันมันจะมีการฟิดกันหรือหรือกัดกันใช่ไหม

อยากรู้ใช่ไหมคะ

เออ ทำให้ดูหน่อย อย่างเงี้ยเหรอ

แต่แค่เราไม่รู้มันออกมาจากตรงไหน

เจ๊แอมจะไถ่ของสำเร็จทันที
ขมับจะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
หรือจะต้องรอถ่ายในข้อถัดไป

ถูกครับ
เอ็นดูเนอะวิ่งมาคว้าไปเลย

คืออย่างนี้นะช้างที่กำลังตกมันเนี่ยมันจะปล่อยของเหลว
ข้นคล้ายกับน้ำมันดินเนี่ยนะครับออกมานะครับ
เรียกว่าเทมโพรีนนะครับ
ออกมาจากบริเวณข้างหัวหรือว่าขมับนั่นเอง
ถามสองข้อถูกสองข้อรับไปอีกแล้วหนึ่งหมื่นบาท

ตอนนี้ได้สากกลับคืนไปด้วยค่ะ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามครับ
ได้ยินว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย ลืมไอ้หำไปแล้ว
ไม่ลืมนะหำอยู่ในสมองตลอด

แต่ตอนนี้คนส่วนใหญ่จะรู้จักเขาในนามของ
แอม เจ๊แอม นี่ ตำกระเทย

สมัยนั้นนะฮะพี่แอมสวรักษ์ลีลาบุตร
ชื่อแอมแอมก็เลยเอาแอมดีกว่า

ก็ใช้ชื่อ เจ เอ็ม เอ็ม ตำกระเทย เจ เอ็ม เอ็ม ตำกระเทย

ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นคนภาคไหนบ้าง?

เดี๋ยวเขาขายที่จันทร์

ตอนนี้เปิดโอกาสเจ๊แอมขายของก่อนเร็ว

ค่ะ ใครที่ไปจังหวัดจันทบุรีอะนะคะ
ก็ไปกินส้มตำที่ร้านตำมะเทยได้เลย
ร้านตำกระเทยอยู่ถนนแผ่นดินทอง

หนูจากปากแล้วบืด
คำถามถ่ายของข้อที่สาม
ว่ามะละกอในภาษาเหนือเรียกว่าอะไร
ข้อที่หนึ่งบะกล้วยกา
ข้อที่สองบะกล้วยเต้

ได้

ออนุญาตขอสุ่มแล้วกัน นะ จะ สุ่ม เดาเดา

ก็ขอให้ได้ข้อที่๓แล้วกันนะฮะ
ขอตอบข้อสองค่ะ บักกล้วยเต้
ตอบมาแล้วนะคะข้อสอง บักกล้วยแต้ค่ะครับ
บะกล้วยเต้เป็นคำตอบที่

ตอบข้อนี้ถูกนะ จะได้เงิน
รางวัลเพิ่มอีก ห้าพัน เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่ากับทำโจทย์ให้แม่ได้แล้วนะ อ๋อทำได้แล้วนะแม่ถูกไหมพี่เอ ถูกถูก
ถูกครับ เก่งมาก เดา

เคยได้ยิน ภาษาเหนือนะเรียกมะละกอว่าบะกล้วยเต็ด
นะครับ ส่วนบักกล้วยกา นั่นก็คือชื่อของฝรั่ง ค่ะ
ห้าพัน บาท โอ้ย ซื้อของแล้วนะพี่เอ
ซื้อพันธุ์ผักทำศูนย์ให้แม่สบายแล้ว

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่

อุกาฟ้าเหลืองมันคือปรากฏการณ์ที่ท้องฟ้า
กลายเป็นสีเหลืองหรือเข้มจนออกสีแดงนะฮะ
เปรียบท้องฟ้าสีแดงจนเหมือนคบเพลิงนั่นเองนะคะ
แล้วคนโบราณก็เชื่อว่าเป็นลางบอกเหตุร้ายนะ
หรือว่าอาจจะเกิดภัยพิบัติต่างๆ อะไรแบบนี้นะคะ
อุกาฟ้าเหลืองนะมันเป็นคำถามสำหรับข้อที่สี่
คำถามไถ่ของข้อที่สี่ถามว่า

ฏการณ์อุกาฟ้าเหลืองเป็นสัญญาณบอกเหตุว่าจะเกิดสิ่งใด
ข้อที่หนึ่งพายุฝนฟ้าขนอง
ข้อที่สองกลางคืนจะนานกว่าปกติ
สีสันมันดูน่ากลัวตอนเด็กๆเห็นอย่างนี้ก็อยากวิ่งเข้าบ้านนะฮะ

พายุฝนฟ้าคะนองเพราะว่า ท้องฟ้ามันมันมันแปรปรวน ค่ะ

ท้องฟ้ามันเริ่มแดงขึ้นมาแล้ว ค่ะ เราก็ไม่เคยได้ยินนะอันนี้เนาะพูด ถึง

พายุฝนฟ้าคะนอง เอ

ถูกไหม ถูกไหม ถูก

ถูกครับ

เออ

ยแม่ถูอย่าเลยแม่ แม่ค่ะ โอ้ย

ปรากฏการณ์อุกาฟ้าเหลืองเนี่ยนะครับ
เป็นสัญญาณบอกเหตุว่าจะเกิดพายุฝนฟ้าขนอง

เมื่อท้องฟ้ามีความชื้นในอากาศสูง
ไอน้ำปริมาณมหาศาลจะถูกพัดพามาตามลม

เมื่อแสงอาทิตย์ส่องผ่านลงมาเนี่ยนะ
ก็จะเกิดการกระเจิงของแสงมากเป็นพิเศษนะคะ เออเออ
ให้เราเห็นท้องฟ้าก่อนที่จะมีพายุ
เป็นสีแดงหรือสีส้มมากกว่าปกตินั่นเอง
วันนี้ตอบคำถามสี่ข้อตอบถูกสี่ข้อ

บาท แต่ว่าช่วงหน้าค่ะในช่วงตั๋วจำนำโชค นี่

ถ้าสามารถเล่นเกมได้ชนะ
เพราะว่าเงิน สองหมื่น บาทจะเบิ้ลเป็นเท่าตัว
ค่ะ

ได้ได้

กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเกมรับจำนำแล้วครับ

ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงตั๋วจำนำโชค
เดี๋ยวขอถามนิดนึงก่อนจะไปกติกา
อยากรู้ว่าเจ๊แอมถนัดใส่เสื้อหรือถอดเสื้อมากกว่ากันคะ?

หมายถึงถอดให้ตัวเองหรือถอดให้คนอื่นค่ะ

อ่าแล้วแต่จังหวะนั้นๆนะคะแต่
ว่าวันนี้เนี่ยนะคะเราจะไม่เกี่ยวกับการถอดนะคะ

เดี๋ยวไปดูนะคะว่าไอ้ใส่เนี่ยจะใส่อะไร

และตัวจำนำวันนี้จะนำโชคด้วยเกม
เอวเลิศเชิดกางเกง
ผู้จำนำจะต้องโชว์ความเป็นเลิศในการใช้เอว
ใส่กางเกงถึงจุดที่กำหนดให้สำเร็จ
มีข้อแม้นะครับ คือห้ามใช้มือเด็ดขาด

หากทำสำเร็จปั้นเงินรางวัลให้ไปเลย

คุณครับถ้าพร้อมแล้ว ค่ะ

ไปเร็วเร็วเร็ว
อยากไม้

นิดเดียว

อย่าอย่าอย่า

คุณคะ

กว่า

ครับโอ้โหไอ

นอกจากเจ๊แอมแล้วว่าแม่จะเป็นลมแม่

ชิงชิง

รับเงินรางวัลเพิ่มอีกเท่าตัวเป็น สี่หมื่น บาท
รวมกับเงินจำนำตอนแรกอีก ห้าพันสองร้อย บาท ครับ
ทั้งหมดคือ สี่หมื่นห้าพัน
นสองร้อยบาท ที่สำคัญคือ ไข่สาก สำเ ไทย ของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองร้อยของพี่
เดี๋ยวเอาแค่สองร้อยใช่ไหม

รู้สึกว่าแม่ก็ดีใจจ้ะ
ดีใจมากเลยที่ลูกมาทำรายการนี้ได้สำเร็จ
แล้วก็ขอให้ลูกจงเจริญเจริญนะลูกนะ

ให้ทำอะไรให้สมปรารถนาทุกประการ

เชิญประจำที่ครับ
บอกว่าตรงนี้นะคะได้เวลาไถ่ของแล้ว
เพราะว่าเมื่อกี้นี้เราไถ่ของให้กับบ้านนี้แล้ว เอ
เราไถ่ของให้คุณผู้ชมทางบ้านบ้างดีกว่า
และผู้ที่ได้รับการถ่ายของประจำสัปดาห์นี้ก็คือ
คุณราตรีจากจังหวัดอุบลราชธานีครับ
คุณราตรีได้นำทองครึ่งสลึงที่ลูกสาวซื้อให้ในวันแม่ไปจำนำ

ต้องนำเงินไปซื้อข้าวและของใช้จำเป็นในครอบครัว
ทางรายการขอเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือครั้งนี้ครับ
ไปไถ่ทองให้ในจำนวนเงิน สองพัน บาท
ยินดีด้วยนะครับพี่ราตรี สู้ๆ
เชิญเลยครับทุกคนหากอยากให้เราถ่ายของที่ติดจำนำให้ฟรีแบบนี้
หรือทางจดหมายตามกติกาที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ

ก็จะได้มีรอยยิ้มและมีความสุขนะครับกับของที่คุณผู้ชมรักนะครับคุณ
อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับรายการเกมรับจำนำของเรานะครับ
พร้อมที่จะเป็นที่พึ่งให้กับคุณผู้ชมทุกครัวเรือนทุกบ้านเลยนะครับ
คุณสามารถเอาของอะไรมาจำนำกับเราก็ได้
และรับเงินจำนำในราคาสุดพิเศษแบบนี้ได้เสมอครับ
พบกับเรานะคะเกมรับจำนำเปิดทำการทุกวันอาทิตย์เวลา หกโมงเย็น
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ

สำหรับวันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ
วัสดีค่ะ
ผู้รับจำนำของเราวันนี้เขาดังมากในโซเชียล
ถือปิดอย่าคิดว่าพี่ไปไหน

ถามกันมาเยอะมากว่าทำไมผมต้องมารายการนี้ด้วยอะ อ่า

ของที่เอามาจำนำในรายการวันนี้คือ

มาแล้วมาแล้วมาแล้ว